เดี๋ยวให้ดูคลิปนี้กันเลยนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชมจะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย
ไปกรีดยางที่สุราธานีนะคะ ไปกรีดยางแล้วสิ่งที่เจอก็คือ ครับ
ตอนแรกได้ยินเสียงเหมือนสัตว์อะไรเดินอยู่อ่า
พอมองไปตามเสียงคือเสือ เสือจริง
เขาก็เลยไปหลบหลังหลังต้นยางนะคะครับแล้วก็เอามือถือมาถ่ายคลิป

คือมันต้องเงียบเพราะมันอันตราย
ถ้าถ่ายไปส่งเสียงไปกรี๊ดตกใจหรืออะไรแบบนี้มันไม่ได้
แล้วต้นยางส่วนมากมันก็ต้นเท่านี้แหละ ก็หลบได้เท่านี้แหละ
หลบได้เท่าที่หลบได้อะหลังต้นยางแบบเนี้ย โอ้ดีนะเสือไม่เห็นนะ
แล้วก็ถ่ายคลิปค่ะ คือหลายครั้งเนี่ยเราเราได้ยินข่าวชาวบ้านบอกเจอเสือแล้วจะเห็นแต่รอยเท้าใช่ไหม
ใช่แต่นี่เจอตัวเป็นเป็นเดินอยู่แบบนี้เลย อุ้ยตายแล้ว
และเสือที่เจอคือเสือลายเมฆเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
จำนวนมันน้อยแล้วอะค่ะครับถ้าเกิดไปดูสถานะของเสือ
พันธุ์นี้ก็คือใกล้จะศูนย์พันธุ์ใช้คำว่าใกล้นะคะคือมันมีน้อยลง
นางหัดสถาอายุสี่สิบหกเป็นชาวอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
กรีดยางบนเขาคลองพนมแล้วเจอครับได้ยินเสียงก่อนเธอก็หลบปุ๊บเลย
แล้วภาพที่เห็นคือเจ้าเสือตัวนี้ค่ะแล้วก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิป
ทีมข่าวของเรากับเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอกับเจ้าของคลิปนะคะ ก็ให้เธอเล่าให้ฟัง
แล้วก็พาไปดูเลยตรงไหนที่เจอเสือ เออนั่นน่ะสิ อุ้ยไปดูเสือเลยเหรอ
ทีมข่าวเรากล้าไปเหรอแต่ทีมข่าวของเราบอกว่าผมไปกับเจ้าหน้าที่ด้วยพี่
มีเจ้าหน้าที่ด้วย ไม่ได้ไปเพียงลำพัง นี่นะคะ
สี่ตุลาคมหกโมงเช้าไปกรีดยางบนเขาค่ะ
กรีดยางเสร็จแปดโมงเห็นเสือตัวนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้มากนะ ครับ
เธอบอกห่างกันประมาณสองเมตรเองเธอก็แอบหลังต้นยาง
ให้มันเดินออกไปห่างออกไปเรื่อยเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้
เธอบอกว่าคือในใจที่ถ่ายคลิปคืออะไรรู้ไหมครับ
ถ้าฉันโดนทำร้ายเสือมาทำร้ายฉันเนี่ยจะได้มีหลักฐาน
ว่าฉันโดนเสือทำร้าย โอ้ยดูสิ ดูสิ เผื่อใครมาเจอ
แล้วคุณพี่เขาอยู่เห็นไหมต้นยางมันก็เท่านี้แหละ
ใช่เธอบอกเธอตกใจคือทำอะไรไม่ถูกอะเอาจริง ครับ
ก็นิ่งนะคะนิ่งแล้วก็เงียบที่สุดแล้วก็ถ่ายคลิป
ก็ได้เห็นเรียกก็ขึ้นมาได้เห็นว่าเออเทือกรูปตาย กัดกิตามัน ยื่นหนิงอย่างเดียวอะ หนิงเลยก็ถ้อยมาเอกกับต้นย่าง แต่ใจเย็นไหม ไม่ต้องแรงเร็ว
ก้านี่ยางไม่ออกแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่าขอความร่วมมือประชาชนอย่าทำร้ายเสือนะคะ
โดยเฉพาะเสือที่เจอเนี่ยค่ะครับ
ก็เป็นเสือที่จำนวนค่อนข้างน้อยละเสือลายเมฆนะคะ
หัวหน้าป้องกันรักษาป่าบ้านตาขุนในวีรศักดิ์บอกว่า
พื้นที่สวนยางพาราตรงนี้ใกล้ป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าเขาพนมป่าพลูเถื่อนรอยต่อกระบี่สุราธานี

อย่างที่บอกว่าก่อนอันนี้ชาวบ้านเขามักจะเจอรอยเท้าอยู่บ้าง
ก็เลยเตือนค่ะถ้าเจอลักษณะแบบนี้
ทำยังไง อันนี้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญบอกนะคะ

เพราะสัญชาติยานของสัตว์ก็จะกลัวคนอยู่แล้ว
คือปกติแล้วสัตว์ ป่าทุกชนิดมันจะกลัวคนครับ
ถ้าเรามันไม่ตกใจหรือไม่ทำอันตรายมัน
มันจะไม่มันจะหลีกครับ
เนี่ยอย่างที่น้องเขาว่านะคือเขาเห็นใกล้
แต่ว่าเขายืนเฉยมันก็เสี่ยงไป
อยากไปต่อสู้มันอยากไปทำร้ายเหมือนกันครับจึงครับ
เพราะฉะนั้นชาวบ้านคนนี้ปฏิบัติถูกต้องเป๊ะเลย ถูกต้องทุกอย่าง